กลับบ้านทีนึงจะต้องกลับไปเจอเพื่อนฝูงถ้าคุณไปเที่ยว
คุณไปเจอของดีของฝากเมืองไหนก็คงซื้อฝาก มาหมดค่ะเอาชะลงชะลอม
เอาหอบหิ้วถุงเถิงแบก อันนี้ดิฉันเชื่อ คุณผู้ชมทีนี้มาดูที่นี่กันหน่อย
โอ้โหค่ะที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีของฝากขึ้นชื่อเป็นอะไรคะ

เขามีกะละแม เอ อ โอ้กะละแมเห รอ โอ้
เดี๋ยวดูกันหน่อยเขาบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยขนาดที่คนต้องไปต่อคิวซื้อกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะ
มีความสุขมากเทศกาลสงครานปีนี้เพราะว่ามีคนเอามาซื้อของกันเยอะดูสิ
เนี่ยคนซื้อของฝากกลับบ้านคุณพี่จิราพรค่ะ
เจ้าของร้านกาละแมแสงทอง
หนึ่งในร้านที่ขายขนมกะละแมชื่อดังอยู่ที่หินตาหินยาย
บอกแบบนี้ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมมาซื้อขนมกะละแม
เอาไปเป็นของฝากเพราะว่ามันเป็นของฝากขึ้นชื่อของเกาะสมุย
ก็เอาไปฝากเพื่อนญาติพี่น้องก่อนเดินทางกลับ
เขาบอกว่าแหมขายดิบขายดีอย่างมากเลย
ปกติในแต่ละวันเนี่ยจะทำขนมกะละแมเนี่ยมาจำหน่าย
มาขายวันละประมาณสองร้อยกว่ากิโลโหนี่ก็เยอะเลยนะ
แต่พอนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้โอ้โหต้องเพิ่มปริมาณค่ะ
ขายกันแทบจะไม่พอค่ะแม้ว่าจะทำเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตาม
แหมเจ้าตัวบอกว่านักท่องเที่ยวมารอบนี้
เยอะเกินความคาดหมายจริงๆไปดูพี่เขาค่ะว่ายิ้มกริ่มขนาดไหน ปีนี้ดีมากเลยค่ะ คือจากที่แย่มา สองสาม ปีที่ผ่านมานี่คือแย่มาก แต่ปีนี้นี่คือว่าโอเคมากเลยค่ะ คือเกินคาดค่ะเกิน
คาดกับนักท่องเที่ยวที่มาคือตั้งเป้าไว้นี่คือกะละแมนี่ทำไม่ทันเลยเพราะไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ พอฟังแบบนี้ก็ชื่นใจอะค่ะ

พูดมาได้ว่าปีนี้ดีมาก

เห็นอยู่เมื่อกี้คนยืนต่อแถวค่ะซื้อกันเลยทีเดียว
เอาอย่างนี้เมื่อกี้สุราชดิฉันพาไปต่อขอนแก่นดีกว่า
ของดีของเด็ดต้องหนีไม่พ้นหม่ำ
หม่ำหมูไส้กรอกอีสานค่ะ
อาหารภูมิปัญญาชาวบ้านก็ของขึ้นชื่อประจำอำเภอพลแล้วค่ะ
ก็บรรยากาศการซื้อขายเนี่ยหลังจบเทศกาลสงกรานต์
ลูกค้าเนี่ยก็จะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปให้เพื่อนนะคะ
เจ้าของร้านหม่ำคุณทรคุณพี่สุนทรค่ะ
เล่าว่าช่วงเทศกาลปีนี้ลูกค้ามาเยอะนะ
มาเยอะกว่าปกติเป็นเท่าตัว
ทางร้านเนี่ยเตรียมเอาไว้ขายเนี่ยวันละเกือบสองร้อยกิโลกรัมเหมือนกัน

แต่อยากจะให้ลองชิมเป็นแบบหมั่งดั้งเดิมภูมิปัญญาชาวบ้านมีมาแต่โบราณ มีการคิดวิธีถนอมอาหารเก็บไว้นะคะ เพราะว่าไม่มีตู้ค่ะ
ว่าลูกระเบิดหรือว่าหม่ำครกเนี่ยมันจะกลมๆเก็บเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าต้องมีการเก็บเนื้อเอาไว้ในกระเพาะของวัวนะคะ
หนึ่งตัวเนี่ยสามารถทำได้เพียงอันเดียว
ราคาก็ประมาณสักหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทานได้ทั้งครอบครัวเพราะมันลูกใหญ่จริง
กินไม่หมดทำยังไงเก็บไว้ได้อีกถึงสองสัปดาห์
ทีนี้พอเอามาประยุกต์แบบนี้คนก็เลยซื้อกลับกันเยอะล่ะ

นี่ดิฉันเป็นสายของหวาน
ถ้าเกิดคุณนัทธนันไปสุราชดิฉันยังติดใจกะละแมมาฝากด้วยนะ